คุณผู้ชมวันแห่งความหวังทั้งทีแล้วเนี่ย
ถ้าไม่พาไปขอโชคขอลาบที่วัดสว่างอารมณ์เนี่ย

เราพากันไปสามจุดพิกัดเห็งนะคะที่วัดสว่างอารมณ์

จะพาไปตามกันต่อที่วัดสว่างอารมณ์
ติดตามกันเลยกับช่วงพิกัดเฮ่ง
ต้องบอกว่าที่วัดสว่างอารมณ์
อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมแห่งนี้
มากี่ครั้งผู้คนก็ยังคึกคักหนาแน่นเหมือนเดิมเลยนะคะ

มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้กราบไหว้บูชามากมาย
แถมหลายต่อหลายคนก็ได้โชคได้ลาบกันทั่วหน้าด้วยค่ะจากการขอพ
ไม่ว่าจะเป็นนุ่มคนนี้นะคะที่ถูกรางวัล ยี่สิบสาม ใบ
หรืออย่างแก๊งนี้ค่ะที่มาแก้บนหลังจากที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง
แต่บอกเลยค่ะว่าไม่ได้มีดีแค่นี้นะคะ
พิกัดเฮงวันนี้ค่ะหมอไก่จะพาทุกคนไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
เผยเคล็ดลับทำยังไงให้ปังปังกันค่ะ
นั่นก็คือพระเงินพระทองค่ะ
สำหรับพระเงินพระทององค์นี้นะคะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลำดับที่สอง

โบราณค่ะการสร้างพระเงินพระทองนี้นะคะ
ถือว่าเป็นการต่ออายุสืบชะตานั่นเองค่ะ
ส่วนสาเหตุนะคะที่มีการสร้างพระเงินพระทององค์ใหญ่แบบนี้ค่ะ
เกิดจากที่หลวงพ่อแป๊ะเจ้าอาวาสวัดสว่างอารมณ์นะคะ
มีการนิมิตฝันเห็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ค่ะ
ก็เลยมีการจัดสร้างพระเงินพระทองเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่แบบนี้นั่นเองค่ะ
ชาวบ้านส่วนใหญ่นะคะนิยมมาขอพรพระเงินพระทองค่ะ
ขอให้ขายบ้านขายที่ดินได้นั่นเองค่ะ

ใครที่มากราบไหว้บูชาพระเงินพระทอง
แล้วขอพรท่านในเรื่องของโชคลาภหน้าที่การงาน
การเงินหรือว่าเรื่องของการเจรจาค้าขาย

ลับก็คือต้องกลับมาแก้บนด้วยไข่ไก่เท่านั้นนะคะ
มากน้อยตามแต่จิตที่ได้บนบานอธิษฐานไว้ค่ะ
จะเป็นไข่สุกก็ได้หรือว่าไข่ดิบก็ได้นะคะ
ของแบบนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เลยนะคะ

หลังจากพรสำลิดผลทั้งหมดนี้เอาเองเลยค่ะคุณผู้ชม

และด้านหลังหมอไก่นี้นะคะก็คือกุมารจุกดำค่ะ
ซึ่งกุมารจุกดำนะคะมีที่มามาจากเจ้าของโรงหล่อแห่งหนึ่งค่ะ
ฝันเห็นกุมารจุกดำค่ะ
ว่าต้องการที่จะมาอยู่เคียงข้างกับองค์ปู่ฤาษีค่ะ
เจ้าของโรงหล่อนะคะก็เลยมีการหล่อนะคะ
รูปของกุมารจุกดำนี้ขึ้นมาค่ะ
แล้วก็มาวางเคียงข้างกับปูฤษีค่ะ
ส่วนในเรื่องของการขอพรนะคะอันนี้ง่ายนิดเดียวเลยค่ะ
ก็คือให้เรามากระซิบข้างองค์กุมารได้เลยค่ะ
ว่าเราอยากจะขอพรอะไรก็คือกระซิบบอกได้เลยค่ะ จะเลขท้ายสองตัวสามตัวหรือว่าจะเป็นรางวัลที่ห้า สี่ สาม สองน้องกุมารทองจุกดำก็ประทานมาให้หลายคนปังๆมาครบหมดแล้วนะคะ
ศักดิ์สิทธิ์แค่ไหนถามใจตัวเองดูเลยค่ะ

ถ้าใครที่มาที่จุดนี้แล้วยังคิดไม่ออกว่า
เอ๊งวดนี้อยากจะลองเสี่ยงทายเลขอะไรดี
ให้มองหาเซียมซีใกล้น้องกุมารทองจุกดำเข้าไว้เลยค่ะ
แล้วเขย่าเสี่ยงดวงกันได้เลยค่ะ
ยังมีอีกจุดหนึ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ไม่แพ้กันเลยนะคะ
แต่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าจุดนั้นก็คือ
พ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าปฐุมา
ที่อันเชิญมาจากป่าคำชโนธจังหวัดอุดรธานี
ต้นตำรับตัวจริงเสียงจริงแท้เลยค่ะ
เพื่อให้สาธุชนได้กราบไหว้ขอพร
และขอโชคลาภกันแบบใกล้ๆไม่ต้องเดินทางไกลๆนั่นเองค่ะ
และสำหรับของบูชาองค์ปู่ศรีสุโธและแม่ย่าปทุมมา

กล้วยน้ำว้าเนี่ยนะคะก็จะหมายถึงในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์

ก็คือในเรื่องของเงินทองทรัพย์สินนั่นเองค่ะ
ส่วนตรงนี้นะคะก็คือจะเป็นดอกกล้วยไม้ค่ะ

ให้เราทำกิจการงานใดก็ราบลื่นทำอะไรก็กล้วยนะคะ

ไข่ไก่นี้นะคะก็หมายถึงในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ค่ะ
ให้เรามีโชคลาภมีความร่ำรวยเข้ามาในชีวิตนั่นเองค่ะ

สำหรับแฟนๆตลอดข่าวทุกคนค่ะ
ใครที่อยากโชคดีมีโชคลาภมีวาสนา
แนะนำเลยค่ะวัดสว่างอารมณ์
อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม

พิกัดเฮงที่รอให้ทุกคนมาพิสูจน์ด้วยตนเองค่ะ
ทั้งหมดคือเรื่องราวพิกัดเฮงของเราในวันนี้ค่ะ